เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ที่หนองบัวลำพู หลังเกิดเหตุกราดยิง
วันนี้ยังคงมีชาวบ้านมีครอบครัวไปวางดอกไม้
ไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากที่สำคัญชาวบ้านร้อง
อยากจะให้เจ้าหน้าที่กำจัดในเรื่องของยาเสพติดให้หมดไปสักที
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่รออยู่แล้ว
กับคุณเขี้ยวนะคะวิมลวันธรรมพักดีเชิญเลยค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีชาวบ้านพบกับปลอกกระสุน
ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ส่วนบริเวณด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งพวงหลีดนะคะมีทั้งช่อดอกไม้
มีของเล่นเด็กที่ชาวบ้านเนี่ยต่างมีการนำเอามาวางไว้
เพื่อที่จะแสดงความเสียใจลำลึกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เราจะเห็นได้ว่ามีจำนวนมากแล้วก็คาดว่าน่าจะทอดยาวไปจนสุดรั้วเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะที่ทางด้านของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับดอกไม้แล้วก็ของเล่นเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งของแทนใจ
แล้วก็แทนความรู้สึกเศร้าสลดใจต่อเหตุการณ์กราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของญาติที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวอันเป็นที่รัก
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นของประชาชนที่มาร่วมไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ของจำนวนนี้ ต้องบอกว่ามีคนจำนวนมากที่เอามาวางไว้นะคะ
โดยเมื่อช่วงเช้าค่ะนายวีรพลสอนใจชาวจังหวัดเลย
นำรถของเล่นมาวางที่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพร้อมกับกล่าวว่ารู้สึกสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัวเองมีลูกอยู่สองคนจึงเหมารถของเล่นมาทั้งหมดสิบสามคัน
ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะคะเพราะว่านายวิรพลบอกว่าไม่ทราบจำนวนของเด็กๆที่เสียชีวิตภายในศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้
วัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้ก็คืออยากจะให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็อยากจะให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่อุทัยสวรรค์ด้วย
รวมถึงอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการจัดการเรื่องของยาเสพติดอย่างจริงจังสักที
รวมไปถึงเรื่องของอาวุธปืนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการซื้อขายกันง่ายมากค่ะ
บอกกับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วย ดูแลเรื่องนี้หน่อย
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ยาเสพติดหาง่ายแล้วก็อาวุธปืนก็ พกพาง่ายอะไรอย่างนี้ครับ
บางทีคนอารมณ์ร้อน แบบว่าขับรถ ปาดหน้ากันอะไรหน่อยก็ ชักปืนขู่กันยิงกันนี้ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมามีชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์
นำแป้งเด็กมาโรยที่บริเวณพื้นซึ่งมีเลือดตกอยู่นะคะ
ก็พบกับปลอกกระสุนของคนร้ายที่ตกอยู่จำนวนหนึ่งปลอกด้วยกัน
จึงเดินมาบอกให้สื่อมวลชนที่ปักหลักทำข่าวอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กไปบันทึกภาพ
จากนั้นก็ได้มีการประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บเป็นวัตถุพยานในคดีต่อไปค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่วัดศรีอุทัยตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีญาติของผู้วายชนที่มานอนค้างแรมที่วัดเพื่ออยู่เป็นเพื่อนของคนที่รักเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศที่วัดก็มีชาวบ้านท่าอุทัย
ชาวบ้านท่าอุทัยเหนือชาวบ้านนนสวาสและชาวบ้านบ้านหนองด้วง
มาช่วยกันทำกับข้าวเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
จ่ายให้เจ้าหน้าที่ที่มาเตรียมสถานที่รวมไปถึงสื่อมวลชนที่มาติดตาม
รายงานสถานการณ์ตลอดเวลาด้วยนะคะ บรรยากาศในวันนี้นะคะ
ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยความโศกเศร้าญาติพี่น้องต่างนำสิ่งของอาหาร
รวมไปถึงเสื้อผ้ามาวางไว้หน้าโรงศพนะคะโดยด้วยหวังว่าสิ่งของเหล่านี้
ผู้วายชนจะได้นำไปด้วยนั่นเองนะคะ นมแล้วก็ไดโนเสาร์ของเล่นของเด็กชาย
วัยสองขวบสิบเดือนรายนี้ค่ะ ถูกนำมาวางไว้ญาติบอกกับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีบอกว่าน้องมาเข้าฝันว่าอยากกินนมแล้วก็อยากเล่นของเล่น
จึงนำมาวางไว้หน้าโรงศพให้เพราะของเล่นเหล่านี้นะคะ
เป็นของที่น้องเนี่ยต้องเล่นทุกวัน ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านที่ฝากถึง
โดยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้เร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดยาบ้าเนี่ย
ถูกกว่านมกล่องอีกนะคะเพราะมองว่านี่เป็นต้นเหตุหลักในการก่อเหตุ

ต่อไปอีก กินแล้วมันเป็นบ้ามันหาฆ่าคน ให้เพิ่นกำจัดให้มันเบิดซะหลายในบ้านเด็กน้อยติดหลาย เพื่อจะได้ถ่ายรูปนะครับ ราคามันถูกปานนั้นบ่ เขาเจ้าว่ามันถูกร้อยหนึ่งได้สามสี่เม็ดพุ่นว่าซั่นเขาเจ้าว่า

นายชาติชายวงกิตตะศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพูเดินทางมามอบเงินเพื่อช่วยเหลือญาติของผู้วายชน
รับว่ามีแนวคิดที่จะให้วิทยาลัยเทคนิคอาชีวะ
เข้ามาศึกษาแบบแปลนของศูนย์เด็กเล็กเพื่อถอดบทเรียนเกี่ยวกับการป้องกันการก่อเหตุในลักษณะนี้
เพื่อจัดเป็นพื้นที่เซฟโซนไม่ให้คนภายนอกเข้าไปได้ง่าย
แล้วก็คนภายในเนี่ยมีช่องทางในการหลบหนีได้ด้วยส่วนข้อหารือนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ
ในวันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาญาติของผู้วายชนเนี่ยก็จะเข้าไปเตรียมความพร้อมนะคะ
ในการเข้าพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบหก นาฬิกาทั้งสามวัดด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ทั้งที่วัดศรีอุทัย วัดเทพมงคลพิชัย รวมไปถึงวัดหนองกรุงศรีด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ